คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานกันหน่อยเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะ
ถ้าเป็นฝรั่งคือวันศุกร์สิบสามก็จะเป็นค่อนข้างไปทางพีพีหน่อย
แต่ของบ้านเราเนี่ยเป็นวันพระใหญ่นะคะมีการไหว้พระจันทร์กันเป็นขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบใช่ไหมคะ
มีชาวบ้านที่พระนครศรีอยุธยาค่ะช่วงค่ำของคืนวันที่สิบสองเนี่ยเขาพายเรือผ่านเพลิงพักริมคลองหลังหนึ่ง
เห็นผู้ชายคนนึงนั่งคุกเข่าอยู่กลางบ้าน ก็ไม่ได้คิดอะไร ก็พายเรือผ่านไป
เช้าวันที่สิบสามพายผ่านบ้านหลังเดิมอีก ผู้ชายคนนั้นก็ยังนั่งคุกเข่ากลางบ้านเหมือนเดิม
มันแปลกอะทำไมนั่งนานจังเลยก็เอาไปพูดคุยกันในตลาดสุดท้ายค่ะมาตรวจสอบดูปรากฏว่าเขาผูกคอตายค่ะ
ผู้ตายก็คือนายสุรชาติสัมมาตรีนะคะอายุห้าสิบสี่ปีเขาใช้ผ้าขาวม้าลายสีแดงสลับขาวเนี่ย
ผูกคอตัวเองกับขื่อกลางบ้านเสียชีวิตอยู่ในท่านั่งคุกเข่าในเพลิงพักสังกษี
ไม่มีเลขที่ติดกับคลองหันตราที่ตำบลหันตรานะคะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็แพทย์เวรรวมถึงกู้ภัยก็มาตรวจสอบแล้วก็นำศพไปชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตค่ะ
คุณวิรยุทธ์ปรานีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็ลงพื้นที่ที่เกิดเหตุด้วย
เขาบอกว่าที่เพิงพักหลังนี้เนี่ยทั้งญาติญาติแล้วก็เพื่อนบ้านช่วยกันเก็บข้าวของเครื่องใช้ออกไปหมดแล้ว
ไปสอบถามเรื่องราวจากนายอำนาจสุกเกษมวัยหกสิบเจ็ดปีน้าเขยของนายสุรชาติผู้ตายเขาบอกว่า
นายสุรชาติเนี่ยอาศัยอยู่ที่เพิงพักนี้คนเดียวอยู่มาสองปีแล้วค่ะไม่มีครอบครัวที่ไหน
คือก่อนหน้านี้เขาก็มีบ้านที่เป็นบ้านปกตินะคะแต่ว่ามันเกิดไฟไหม้วอดทั้งหลังเลย
ก็เลยต้องมาอาศัยอยู่ที่เพิงพักริมคลองนี้ นายสุรชาตินิสัยส่วนตัวชอบดื่มเหล้าค่ะ
เย็นวันที่สิบสองก่อนวันเกิดเหตุวันพบศพเนี่ยก็เห็นว่ายังเดินออกไปซื้อเหล้าที่ร้านค้าแถวบ้านอยู่เลย อืม
แต่พอมาเช้าวันที่สิบสามเนี่ยตัวของนายอำนาจน้าเขยเนี่ยไปทำบุญที่วัดและเห็นชาวบ้านเขาพูดกันว่าเนี่ยมีคนทั้งคุกเข่าทั้งคืนข้ามคืนเลยอยู่บริเวณเพิงพัก
ฟังแล้วก็เอ๊ะมันเหมือนหลานชายเขาก็เลยมาตรวจสอบดูก็ถึงได้รู้ว่าหลานชายเนี่ยผูกคอตายนะคะ
เขาบอกว่าเย็นวันที่สิบสองคนหาปลาพายเรือผ่านบ้านของนายสุรชาติก็เห็นคนนั่งคุกเข่าอยู่กลางบ้าน
จำลองเหตุการณ์ให้ดูพายเรือไปอย่างเงี้ยค่ะพายเร็วเหมือนกันเนาะ
พายเรือพายเรือไปผ่านเพลิงพักสังกษีปุ๊บ เรือพันตาไปมองเอ๊ะ เห็นคนนั่งคุกเข่าอยู่แต่เห็นแค่ครึ่งล่าง
เห็นแค่ท่อนล่างไม่ได้เห็นท่อนบน ก็ไม่ได้คิดอะไรเออคงมานั่งรับลมอะไรก็ว่าไป
เช้าวันที่สิบสามคนเดิมเลยค่ะพายเรือผ่านมาที่เพิงพักหลังนี้อีกครั้งนึง ตาก็เหลือบไปมองอีก
เอ้า ยังนั่งคุกเข่าอยู่อีกเหรอนี่ข้ามคืนแล้วทำไมยังนั่งอยู่ท่าเดิม
ถึงได้รู้ว่าเป็นหลานชายตัวเองจริงแล้วก็เสียชีวิตแล้วด้วย
คนหาปลาแต่ว่าเขารู้จักเรา
คือเขารู้จักเขาก็บอกคนนี้คนนี้ก็บอกคนนี้
บอกต่อก็มาถึงเราก็กำลังจะทำบุญ
เขาบอกไปดูสิหลานเป็นอะไรหรือเปล่า
ก็กลับมาก็เจอว่าผูกคอตาย
ไม่มีแรงจูงใจ ไม่มีไม่มี

ซึ่งผลการชนะสูตรพลิกศพเบื้องต้นนะคะ
ก็คาดว่านายสุรชาติเนี่ยเสียชีวิต

ญาติญาติเองก็ไม่ได้ติดใจสาเหตุการตายอะไรค่ะ
ก็เลยนำศพไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดหันตรา
แล้วก็จะชาปนกิจกันวันจันนี้ค่ะ
คนที่เห็นก็ คงจะเห็นช่วงที่ได้ตัดสินใจไปแล้วล่ะนะครับ